คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ หน้าฝนค่ะ ฝนกระหน่ำเหลือเกินในทุกพื้นที่นะคะ
ดูแลร่างกายให้แข็งแรงดูแลหัวใจตัวเองด้วยเพราะภาวะอากาศแบบนี้มันมีผลต่อใจจริงๆนะคะ
คือบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องแค่มันก็เหงาอะอ๋อเจอเรื่องสะดุดบ้างเจอเรื่องเศร้าบ้าง
แต่พอสภาพอากาศอึมครึมอึมครึมฟ้าครึมครึมฝนตกตกเรื่องบางเรื่องมันจะทำร้ายจิตใจเราได้มากเกินปกตินะคะ
มีอะไรเล่าสู่กันฟังตรงนี้บอกแล้วหัวใจพังพี่ฟังได้นะคะ
วันนี้มีคำถามหนึ่งน่าสนใจเรามาใช้และมาหาวิธีคิดจากชีวิตของคนนั้นคนนี้กันนะคะ
และเช่นกันคำถามความรักในวันนี้หลายๆคนที่ฟังอยู่ช่วยหาคำตอบไปพร้อมๆกัน
และไม่แน่อาจจะมีเยอะเลยที่กำลังเจอเรื่องแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูขอสมมุติชื่อว่าแอม ตอนนี้แอมมีแฟนที่อายุน้อยกว่าหกปี
ก่อนหน้านี้แอมคบกับผู้หญิงมาตลอดเพิ่งจะมีแฟนคนแรกเป็นผู้ชายก็คือคนที่คบอยู่นี่แหละ
ก่อนหน้านี้คบทอมค่ะคบกันมาได้สามปีแล้วหลายๆครั้งที่เพื่อนมาบอกว่าเขาอิจฉาเราจังเลย
แฟนเธอน่ารักมากเลยรู้ไหมเป็นคนเปิดเผยชอบโพสต์โซเชียลหวานๆแล้วก็แท็กถึงแอมตลอด
แต่นั่นก็แค่สายตาคนภายนอกค่ะเพราะว่าแอมกลับรู้สึกต่างกันเขารักแอมก็จริง
แต่เรื่องเอาใจหรือว่าตามใจเขากลับทำไม่ได้คือทำได้ต้องเรียกว่าไม่ได้เรื่อง
เมื่อเทียบกับผู้หญิงคนก่อนๆของแอม แอมรู้สึกว่าผู้หญิงมักจะเข้าใจผู้หญิงด้วยกันมากกว่า
เอาใจกันถูกจุดมากกว่าผู้ชาย รวมถึงแฟนคนนี้เนี่ยเขาเด็กกว่าเราด้วยแหละค่ะพี่
ผ่านอะไรมามากกว่าเขา หลายๆครั้งก็เลยมองว่าเขายังเด็ก
แล้วก็คิดต่อว่าแหมเขาจะดูแลเราได้ไหมนะจะรอดไหมนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขามีดีนะคะที่เขารักเรา
และเป็นคนดีมากรวมถึงใจเย็นแต่คิดเรื่องการเอาใจผู้หญิงเนี่ยเทียบไม่ได้กันเลยกับผู้หญิงด้วยกัน
แอมต้องเป็นคนคอยพูดคอยบอกคอยสะกิดจนหลายครั้งแอมก็เบื่อที่ต้องคอยบอกอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆ
น้องแอมใจเย็นค่ะน้องคะบางทีการมีแฟนเนาะความอยากได้และความอยากให้ต้องไปด้วยกันทั้งสอง
ไม่ใช่แค่เป็นแฟนฉันฉันจะดูซิว่าเธอให้อะไรฉันได้บ้าง โอ้โหเอาใจไม่เก่งเลยอะ
โอ้โหทำไมไม่เอาใจฉันเหมือนที่แฟนคนก่อนๆของฉัน เอ้าและแอมล่ะคะให้อะไรเขาบ้าง
ให้ความเข้าใจในบางส่วนบ้างไหมว่าเฮ้ยคนเราไม่เหมือนกันน้องแอมแฟนคนก่อนก็เลิกกันไปแล้วไง
แฟนคนใหม่ก็ให้โอกาสให้เวลาจูนกันปรับกัน แต่อันเนี้ยพี่อ้อยรู้สึกเหมือนเราชิงเบื่อก่อนล่วงหน้าเลยนะ
จริงๆแล้วแฟนของแอมก็พยายามปรับตัวเข้าหาแอมบ่อยมากนะคะสำหรับความรู้สึกเนี่ยมันยังไม่พอค่ะ
แอมอาจเคยได้รับอะไรมามากกว่านี้มั้งพี่ แต่ถามว่าพร้อมจะเลิกไหม ก็ยังไม่อยากเลิกกับเขานะคะ
บอกตรงๆแอมไม่ชอบการอยู่คนเดียวกลัวตัวเองจะนอยก็เลยยังอยากมีเขาไว้ข้างๆ
มีช่วงหนึ่งที่แอมเบื่อเบื่อเพื่อนที่ออฟฟิศคงสังเกตได้ตกเย็นเพื่อนก็เลยชวนไปกินข้าวข้างๆออฟฟิศโดยมีน้องต่างแผนกมาด้วย
วันนั้นแอมรู้จักกับน้องต่างแผนกคนหนึ่งชื่อน้องมีนค่ะเราสนิทกันเร็วมีนประสบปัญหาเดียวกันเลย
แฟนน้องมีนิสัยคล้ายๆแฟนแอมเราก็เลยคุยกันเข้าขามากจากที่ปรึกษาปัญหากันเรื่องแฟนบ่อยๆก็ค่อยๆดึงดูดเราเข้าหากันเรื่อยๆ
หลังจากวันนั้นเวลาน้องมีนมีปัญหาก็จะขอมาหาแอมที่ห้องและเราก็มีความสัมพันธ์กันแบบเนียนๆไม่ผูกพันไม่ผูกมัดมาได้ประมาณแปดเดือนแล้ว
แอมยอมรับนะคะว่าตอนแรกกะแค่สนุกแก้เบื่อ พอนานๆเข้าด้วยความน่ารักขี้อ้อนและเอาใจเก่งของน้องมีน
แอมเริ่มรู้สึกชอบน้องมากขึ้นเรื่อยๆอยู่กับเขาและเราเป็นตัวของตัวเองโดยเฉพาะ สองสาม เดือนที่ผ่านมาความรู้สึกของแอมมันชัดขึ้นค่ะพี่อ้อย
แอมเริ่มไม่อยากเจอแฟนตัวเองละทั้งๆที่แฟนพยายามเข้าหาเรามากขึ้นแต่แอมกลับออกห่างเพราะอยากอยู่กับมีน
กลับกันน้องมีนให้ค่าแอมเป็นแค่คนแก้เบื่อให้เขาน้องมีนยังให้ความสำคัญกับแฟนเขาเป็นหลักจนทำให้หลายๆครั้งแอมหงุดหงิดพานไปหาเรื่องแฟนเรา
ตอนนั้นเราก็รู้นะคะว่าเฮ้ยเราไปลงกับแฟนมากไปหรือเปล่ารู้ตัวอีกทีเพื่อนแอมก็มาถามว่าช่วงนี้แอมเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าแฟนของแอมไปปรึกษาเขาว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ถูกใจเราสักอย่าง แอมรู้นะคะว่ามันไม่ใช่ความผิดของแฟนเราเลย
แต่แอมควบคุมตัวเองไม่ได้ หลังๆยิ่งเห็นน้องมีนดีกับแฟนเขา เรายิ่งกระวนกระวายใจ
นอกจากนั้นเนี่ยเรายิ่งมาพานกับแฟนตัวเองหนักขึ้นไปอีกงี่เง่ากับเขาหนักขึ้นไปอีก
จนในที่สุดน้องมีนขอยุติความสัมพันธ์กับเราค่ะโดยให้เหตุผลว่าเขากำลังจะมีแพลนแต่งงานกับแฟนแล้วนะ
แทนที่เรื่องนี้จะจบแต่แอมกลับรับไม่ได้ค่ะพี่และไปลงกับแฟนตัวเองหนักขึ้น
บางทีเราก็สงสารเขานะคะที่ต้องมารองรับอารมณ์ของเรา
แอมเกลียดตัวเองที่เป็นแบบนี้ค่ะ รู้ว่าเห็นแก่ตัวมาก
ที่ไม่ได้รักแฟนแล้วแต่เรากลับยื้อเขาเอาไว้
เพราะกลัวว่าการไม่มีใครจะทำให้เราเจ็บหนักกว่านี้อีก
พี่อ้อยช่วยแอมหน่อยนะคะ ช่วยให้ข้อคิดเตือนสติแอมหน่อย
อยากหยุดรักมีนและกลับไปมองแฟนตัวเองเหมือนเดิมอีกครั้ง
รบกวนพี่อ้อยด้วยนะคะ แหมน้องแอมจ๋าการพยายามจะรัก
และการพยายามไม่รักนี่คือเรื่องที่ยากที่สุดค่ะแอม
เพราะความรู้สึกมันบังคับและกำหนดไม่ได้
ความรักมันไม่ได้ใช้เหตุผลค่ะเราถึงไปรักคนที่ไม่ควรรัก
แต่การปฏิบัติตัวอันนี้บังคับตัวเองได้นะ
มีความรักที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องมากมายบนโลกนี้
มันอยู่ที่ว่าน้องจะเลือกทางไหนเลือกถูกใจ
แต่ทำร้ายหัวใจคนนั้นคนนี้หรือเลือกความรักที่ถูกต้อง
แม้จะไม่ถูกใจแต่ภูมิใจที่เราไม่ได้รังแก่
หรือทำร้ายคนของใครนะคะเราเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้น้องแอม
มีแฟนอยู่ใกล้แต่น้องนอกใจเขา
จะว่ารักก็ไม่ได้รักเท่าไหร่แค่มีเขาเอาไว้แก้เหงาอะ
มีเขาเอาไว้เพื่อให้พ้นสารภาพความเป็นโสดโหดร้ายกับเขามากนะคะ
ถ้าแฟนน้องก็มีน้องไว้แก้เหงาเหมือนกัน
ทั้งที่ใจเขาไปอยู่กับคนอื่นแล้วน้องจะรู้สึกยังไง
ใจเขาใจเราค่ะไม่นับเรื่องเพศเราก้าวข้ามเรื่องนั้นกันไปนานแล้ว
ไม่เกี่ยวกับว่าคบผู้หญิงด้วยกันก็ไม่นับว่าผิดนี่คะ
เพราะนี่เป็นผู้หญิงด้วยกันยังไงก็ผิดค่ะเพราะคือนอกใจคนของเราไง
หวังจะรักสนุกแต่ไม่ผูกพันแต่ตอนนี้น้องแอมผูกพันไปแล้ว
ที่สำคัญผูกพันกับเขาอยู่ฝ่ายเดียวด้วย
ใครเอาหัวใจลงไปเล่นก่อนก็เจ็บกว่าคนไม่รู้สึกอะไร
ยังไงเขาไม่เจ็บอะค่ะเขาไม่ได้รักเราเท่าที่เรารักเขา
เขากำลังเลือกแต่งงานกับคนที่เขาทั้งถูกใจและถูกต้องด้วย
ต่างหากที่ทำผิด คือทำผิดยังไงก็ทำผิดอย่างนั้นนะคะ
ถึงพูดเสมอไงถ้าไม่รักกันก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อน
น้องกลัวโสดกลัวไม่มีใครจริงน้องแค่ใจร้าย
กับคนที่น้องไปดึงเขาเอาไว้ให้มาเป็นแฟน
คำว่าแฟนแปลว่าต้องรักกันนะ น้องเลือกเข้ามาเป็นแฟน
แต่แคร์ความรู้สึกของเขาน้อยเหลือเกิน โสดไปหาวิธีแก้เหงาเลยค่ะน้องคะ
ดีกว่าต้องนั่งเศร้าถ้าเขาคนนั้นไม่ใช่
วันนี้น้องนอกใจเขาได้ เชื่อไหมว่าพี่ว่าต่อไปก็มีอีก
มันไม่ใช่แค่น้องมีรสนิยมชอบเพศไหนแต่น้องไม่ได้มีใจให้กับแฟนของเรามากพอ
ที่จะมีเขาคนเดียวอะค่ะซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุด
สำหรับน้องมีนนะก็เขาชัดเจนแล้วไงคะ
ว่าเขาไม่ได้เลือกเราเขาเลือกแฟนเขากำลังจะไปแต่งงานด้วย
ดิ้นรนแทบตายเราเองไม่มีผลอะไรต่อใจของน้องมีนแล้วค่ะ
ต่อให้ไม่อยากจบแต่เขาก็ขอไปคบคนของเขาอย่างชัดเจนแล้ว
คราวนี้เรื่องของเราค่ะน้องแอม
ไม่มีใครอยากเป็นดาราสมทบให้เราคบเพื่อกันโสด
ไม่รักคือไม่รัก ยิ่งถ้าเขาเป็นคนดี ควรปล่อยให้เขาไปเจอคนที่รักเขาได้มากกว่าเรา
ไม่ควรอยู่ขวางความเจริญกันแบบนี้นะพี่ว่า
น้องเองก็เหมือนกัน อยู่ใกล้ๆเขา ใครจะกล้าเดินเข้ามาล่ะคะ
เพราะเขาก็เห็นว่าเรามีเจ้าของไงถ้าคนใหม่อยากจะจริงจังกับน้อง
เขาจะกล้าเข้ามาไหมล่ะเพราะว่าในที่สุด
น้องก็คือคนทรยศนอกใจแฟนไปคบกับเขา และ
มีใครได้ประโยชน์อะไรจากความสัมพันธ์แบบนี้บ้าง ถามตัวเองดูค่ะ
เกลียดตัวเองที่เห็นแก่ตัวยิ่งเกลียดตัวเองยิ่งรู้สึกผิด
ต้องคิดทำอะไรต่อให้มันถูกอะค่ะไม่ใช่ก็ก็รักอะค่ะ
ก็รู้สึกผิดไปนิดหน่อยค่ะพี่คือรู้นะว่าหนูไม่ได้รักเขาแล้ว
หนูแค่ยื้อเขาเอาไว้หนูรู้หมดเลย
ไม่ต้องบอกก็ได้หนูรู้ทุกอย่างแล้วแล้วหนูยังเห็นแก่ตัวจนไม่แคร์หัวใจเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือ
ถ้าไม่รู้จะบอกเขายังไงก็แค่เล่าความจริงค่ะ
อย่างน้อยเขาจะได้มีทางเลือกในชีวิตของเขาบ้าง
ไม่ใช่ว่าแอมถือสิทธิ์เป็นผู้เลือกอยู่เพียงผู้เดียวค่ะ
กว่าไม่มีใครคิดถึงหัวใจเขาบ้างน้องว่าเขาจะรู้สึกยังไง
บางทีเรื่องความรักอะค่ะอย่าเห็นแก่ตัว
เพราะว่าเราเองอาจจะคิดต่างกัน มีคนเยอะมากที่รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวเป็นเรื่องใหญ่มาก
ไม่ได้ค่ะขอมีใครสักคนอยู่ใกล้ๆแต่น้องช่วยแคร์หัวใจเขาด้วยนะ
มายืนข้างแต่ห่างจากคนที่อยู่ในหัวใจ ถ้าวันหนึ่งเขารู้เขาจะเจ็บปวดแค่ไหน
และเรื่องแบบนี้ค่ะยิ่งยื้อนานเข้ายิ่งทำร้ายเขาไปเรื่อยๆรู้วันนี้จบวันนี้ รู้แหละว่าเขาก็คงเจ็บ
แต่การเจ็บที่ถูกหลอก มันเจ็บน้อยกว่าการที่บอกกับเขาตรงๆว่าไม่ได้รักแล้วนะพี่อ้อยว่า
นะคะแอมในที่สุดชอบใครอยู่กับคนนั้นถ้าไม่รักกันก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อน
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวันนี้ยังคงยืนยันว่าเราก้าวข้ามเส้นที่บอกว่าชอบผู้หญิงด้วยกันค่ะชอบผู้ชายด้วยกันค่ะ
ทำไมหนูชอบผู้หญิงด้วยกันและทำไมถึงถึงรักผู้ชายคนนี้วันนี้ไม่ได้อยู่ที่เพศอยู่ที่เจอกับใคร
และเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคนคนนั้นรักคนคนนั้นช่วยซื่อสัตย์กับเขาด้วย
ถ้าไม่รักใครมากพอจะซื่อสัตว์ตัดเขาออกจากชีวิตทำแบบนี้ก่อน
ไม่อย่างนั้นความสับสนของเราจะทำร้ายคนนั้นคนนี้คนโน้นเต็มไปหมดเลย
อ้อยไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะขอให้น้องเดินทางในสิ่งที่ถูกต้องนะ
อย่างน้อยความถูกต้องน่าจะปกป้องตัวน้องและปกป้องหัวใจคนอื่นด้วย
อย่าทำร้ายกันและใช้คำว่า ก็รักนะคะแต่ว่า
เมื่อไหร่ก็ตามที่รักมันมักจะไม่มีคำว่าแต่ว่านะคะ
ขอบคุณมากที่ส่งคำถามเข้ามาเผื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนที่ฟัง
ถ้าไม่รักกันบอกเลิกให้จบค่ะเราจะได้ไม่รู้สึกผิดไป
รักไปรู้สึกผิดไปพยายามจะรักแล้วนะคะพี่
คำว่ารัก ใช้คำว่าพยายามไม่ได้ รักคือรัก
รักแบบไม่ต้องพยายามอยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ
รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกั